ท่านสมาชิกครับ ผลการนับคะแนนของคณะกรรมการนะครับ
ผลในเรื่องแรกคือการเห็นชอบ มีคะแนนของสส สองร้อยหก
คะแนนของสว สองคะแนน รวมเป็นสองร้อยแปด
คะแนน ไม่เห็นชอบ ของสส ไม่มีนะครับ
ของสว ไม่เห็นชอบสี่นะครับคะแนนรวมสี่

คะแนนของสส สิบ คะแนนสว แปดสิบสี่
รวมเป็นงดออกเสียง เก้าสิบสี่ ไม่ประสงค์ลงคะแนน
เป็นคะแนนสสเก้า คะแนนสว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
รวมเป็นไม่ประสงค์ลงคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบหก
เป็นอันว่าที่ประชุมมีคะแนนเสียงเห็นชอบ
สองร้อยแปด คะแนน ซึ่งมีจำนวนคะแนนเสียงเห็นชอบ
ไม่มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา จำนวนสมาชิกที่มีอยู่ของทั้งสองสภากึ่งหนึ่งคือไม่มากกว่า สามร้อยหกสิบเก้า คน
ดังนั้นเป็นอันว่าที่ประชุมมีมติ ไม่เห็นชอบด้วย
ในการที่จะให้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ พุทธศักราช
ในวงเล็บ แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา สองร้อยห้าสิบหก
และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญ
จบการพิจารณาเรื่องด่วน ท่านสมาชิกครับ
เดิมทีตั้งใจจะประชุมให้ถึงสิบ ยี่สิบสี่นาฬิกา
แต่เนื่องจากได้พิจารณาแล้ว
วาระการประชุมต่อไปเป็นเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ที่ในวาระสองและสาม
ครับ ซึ่งต้องการความสม ต้องการความพร้อมของ
กรรมาธิการ ผู้สงวนคำความเห็นและ ผู้สงวนคำแปรยติ
ผมจึงคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติที่รอ
เข้าคิวอยู่นะครับ ดังนั้นผมขอขอบคุณ
ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วม ในการประชุมครั้งนี้
ขอเลื่อนการพิจารณา วาระที่เหลือไปประชุมพรุ่งนี้
นะครับ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา
ขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่านนะครับ